จังหวะตอนที่กำลังขึ้นสะพาน
เหมือนมีบางอย่างมาปักตรงกระจก
อะไรอะ แล้วมีกล้องไหมอะครูโบ๊ท
ดูหน่อยค่ะกล้องหน้ารถจับภาพอะไรได้บ้างคะ
เดี๋ยว เออ มาจากข้างล่างเหรอ
สะพานนี้มันสะพานอะไร แต่นี่นี่นี่มันอยู่ข้างๆอะ
เหมือนกับมันจะเป็นราวสะพานแล้วมันจะมีทางเดิน
นึกว่าปลามาจากข้างล่าง ผ้าเหรอพี่
หินมั่งแรงขนาดนั้น
มีเสียงปึกแล้วก็ร้าวเลยนะกระจกพี่รู้ไหมครูโบ๊ทอะ
พอเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ตกใจนะประคองสติก่อน
พอลงสะพานปั๊บจอดรถดูแล้วเดินย้อนมามาดูหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่เอาจริงนะเห็นฟ้ามืดตุ๊บขนาดนี้
เวลาจริงประมาณยังไม่ทุ่มเลยหกโมงกว่าหกโมงสี่สิบห้า
สะพานตรงนี้คือสะพานปฐุมธานีหนึ่งค่ะ
แล้วนักข่าวของเราก็เลยไปที่สะพานนี้เลยไปวันนั้นเลย
อยากรู้ไงเพราะนักข่าวเราอยู่ใกล้นะตอนนั้นไปที่สะพานปฐุมธานีหนึ่งเจออะไร

ถามว่าเศษผ้าเหรอที่ฟรีสภาพค้างไว้นั่นน่ะ
เหมือนกับผ้านี้เอาห่อก้อนหินเอาไว้ป่ะ

เจอเป็นก้อนหินขนาดใหญ่โอ้โห ตกอยู่ก้อนหนึ่ง
ทีนี้นักข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามครูโบ๊ท

แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
คุณครูไปส่งแฟนสาวแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับบ้าน

จังหวะนั้นน่ะปั๊กได้ยินเสียงดังเลย
ตรงฝั่งซ้ายเหมือนกับโดนอะไรปลาใส่เห็นไหม
คือถ้าเกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวมันคือผ้าดอม
แล้วมันมีเหมือนกับเป็นก้อนหินหลุดออกมาจากผ้าด้วย

ไงเมื่อกี้ที่ทำภาพสโลให้เลยเห็นเลย
ทีนี้ค่ะพอคุณครูขับลงมาจากสะพานจอดริมทางไว้

เพราะว่าคิดว่าใช่แน่เลยฝีมือคนตกปลาแน่เลยเนี่ยที่ปลาก้อนหินมา

แต่ว่าเห็นหินตกอยู่ก็น่าจะเป็นก้อนเดียวกันกับที่นักข่าวเราเห็นนี่แหละ
แต่ทีนี้ครูโบ๊ทเขาบอกว่าเฮ้ยรถคุณครูจอดอยู่ตรงข้างล่างไงลงสะพานไปแล้ว
ก็กลัวเหมือนกันเพราะว่ามาคนเดียวด้วยตอนนั้น
กลัวว่าคนร้ายมันจะมาทุบเอาทรัพย์สินอะไรหรือเปล่า
ก็เลยรีบเดินกลับไปที่รถละกันแล้วมาเปิดกล้องหน้ารถดู
ก็เลยรู้ว่าอ่ามีคนปลาหินมาใส่จริงด้วย
รีบขับรถกลับคุณครูคุณครูรีบขับรถกลับคุณครูไม่ทำอะไรหน่อยเหรอ
ทำสิเพราะว่าเอาภาพจากกล้องวงจรภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยนะเป็นหลักฐาน
เดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวคุณครูจะไปแจ้งความวันนี้ด้วยนะคะ
จะได้ให้ตามจับตัวมาได้คือถ้าเกิดก่อเหตุแบบนี้
คึกขนองใช่ไหมไม่ได้มีความคับแค้นส่วนตัวอะไรใช่ไหม